วันอาทิตย์ที่สิบเจ็ดกรกฎาคม
ถือว่าเป็นเริกดีเลยก็ว่าได้
เพราะว่ามีคนในวงการบันเทิงถึงสองคู่นะคะ
ใช้เลิกดีในวันนี้เข้าสู่ประตูวิวา
คู่แรกเลยก็คือคู่ของคุณเวียกับคุณวิกกี้
วันนี้ค่ะเราได้ประมวลภาพนะคะจากแฮชแท็ก
กัน ขอบคุณคนคนนั้นที่ทำให้ฉันได้พบเธอ
ขอบคุณทุกเรื่องราว
เหตุที่ในวันนี้ฉันนั้นได้เจอ
วิกกี้สุธีรัก
โห เป็นยังไงล่ะคุณ
ใช่ยังไม่ทันเข้างานก็หวานขนาดนี้แล้วนะ
นี่คือวินาทีที่เจ้าบ่าวอย่างพี่เวีย

คุณวิกกี้แล้วก็เรียกคุณวิกกี้ว่าสุดที่รัก

งานนี้นะคะจัดขึ้นที่โรงแรมคาเพลล่า
โดยมีเลิกแห่ขันหมากแปดนาฬิกา
และสวมแหวนเก้านาฬิกาเก้านาทีค่ะ
แล้วก็มีการฉลองมงคลสมรสในช่วงเที่ยงนะคะ
ดูจากสีหน้าของบ่าวสาวแล้วคุณผู้ชม
คงไม่ต้องบรรยายถึงความสุขนะว่าปลื้มปริ่มกันขนาดไหนนะคะ

คือมาในชุดในงานเช้ากันหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
คุณวิกกี้เนี่ยสวมใส่ชุดไทยซีวาลัยประยุกต์
เป็นการตัดเย็บจากผ้าไหมไทยที่ทอขึ้นมาเพื่อคุณวิกกี้โดยเฉพาะค่ะ
มีการขึ้นชื่อทะเบียนลายผ้าตามชื่อของเจ้าสาวเลยก็คือ
พีมนยาคณารสคณารสคือนามสกุลของพี่เวีย

แล้วทั้งคู่นะคะยังสวมใส่เครื่องประดับที่จัดทำขึ้นเป็นพิเศษ
ทำจากทองคำขาวแล้วก็ฝังพลอยแท้สวยมากนะฮะ

จะว่าไปนะตั้งแต่คู่นี้เขาเปิดตัวคบหาจนถึงงานแต่งเนี่ย
เราได้เห็นมุมใหม่ของคู่นี้ตลอดเลยนะ
ตั้งแต่พรีเวดดิ้งสุดปังเนี่ยเป็นไง

หวานมากเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
และอีกคู่หนึ่งที่ก็เข้าพิธีฉลองมงคลสมรสในวันนี้เหมือนกัน

เจ้าสาวน่ารักมาก น่ารักมากค่ะ
และแฟนหนุ่มนักธุรกิจคุณไอซ์รัชศิษย์นะคะ
คุณแอร์เนี่ยมาในชุดสวยหวานเลย

แต่งดีเทลโบใหญ่ด้านหลังนี่
งานแต่งของแอร์มีทั้งหมดสี่ชุดนะคะเดี๋ยวต้องรอติดตาม
ความรู้สึกของบ่าวสาวจะเป็นยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้มาฟังกันเต็มค่ะ
เพราะว่าบันเทิงไทยรัฐของเราส่งพี่แจ๊กกะรีนไปแสดงความยินดีของกับทั้งคู่ด้วย
วันความกันแล้ว๑ล้านหนึ่งแต่งครั้งเดียวในชีวิตเอาไปเลยให้เต็มกี้นะคุณผมมึงยินดีด้วย